อีฟพุทธิดากำลังจะเจาะคิวสละโสดต้นปีหน้าแล้ว
ไม่รู้ว่าอยากดูเปล่าแบบนี้อยากจะมีบ้างไหมนะ

เขาจะจัดปาร์ตี้ก่อนจะไปแต่งงานจริงต้นปีหน้า
แต่ขอจัดปาร์ตี้สละโสดกับแก๊งเพื่อนสาวสุดแซ่บกันก่อนนะคะ
บอกเลยว่าเตรียมลั่นละคังวิวาหวานอีกคนแล้ว
สำหรับทายาทนักร้องรุ่นเก่าอย่างคุณอีฟพุทธิดาศรีราชายาค่ะ
ได้เลิกแต่งงานกับแฟนหนุ่มนักธุรกิจคุณต้นเติมศักดิ์นะคะ

ซึ่งก่อนที่เจ้าตัวเนี่ยจะเปลี่ยนโหมดเข้าสู่ชีวิตคู่แบบจริงจังแล้วแล้วก็สาวอีฟขอจัดเต็มกับการทิ้งทวนความโสดในปาร์ตี้สละโสดกับเพื่อนสาวค่ะแบบสุดเหวี่ยงกันเลยที
โดยงานนี้ค่ะก็จัดขึ้นในธีมสบายๆแล้วก็มีเพื่อนมาร่วมสร้างสีสันกันพร้อมหน้าพร้อมตาด้านเพื่อนซีตัวแม่ของวงการอย่างสาวพลอยเชอร์มานนะคะ
และนักร้องสาวดาเอ็นโดฟินก็ไม่พลาดที่จะมาสนุก
ส่งท้ายความโสดให้กับเพื่อนรักในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ เพื่อนๆ คะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง และรู้จริง